คุณผู้ชมคะมาต่อกันที่ความหวานนะคะสำหรับคู่ของเวียและเบลล่า
จะปีเก่าหรือปีใหม่ความหวานเนี่ยก็ไม่ได้ลดน้อยถอยลงไปเลย
อย่างคลิปสิ้นปีที่ผ่านมาเขาพากันไปเที่ยวกันถึงญี่ปุ่นนะคะ
แล้วก็มีแฮชแท็กเจแปนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง
จริงเนี่ยมันเป็นเพลง เป็นแฟนกับฉัน กฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง
แต่เขาเปลี่ยนเป็นเจแปนนะคะคุณผู้ชมตอกย้ำความหวานกันไปอีก
แถมยังมีโมเมนต์เซอร์ไพรส์วันคล้ายวันเกิดฝ่ายหญิงอีกด้วย
โดยพระเอกหนุ่มบอกว่าเป็นทริปพักผ่อนกับเพื่อนของสาวเบลล่า
คือเขาตั้งใจจะจัดเบิร์ตเดย์ให้เพื่อนก็เลยต้องเคลียร์คิวไปร่วมทริป
ส่วนทริปเอาใจคุณแม่ของสาวเบลล่าที่อาสาไปเป็นสารถีให้เนี่ย
เจ้าตัวบอกว่าทำหน้าที่ลูกชายคนโตส่วนหน้าที่ลูกเขยก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปจ้า
ไปเที่ยวกันเองแล้วอะไรอย่างนี้ก็ต้องแบบพาครอบครัวไปเที่ยวด้วยอะไรอย่างนี้
เหมือนเราเป็นลูกชายครับเพราะว่าเราก็เหมือนเป็นลูกชายคนโต
ก็ถ้ามีอะไรช่วยได้ขับรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะขับรถอะไรอย่างเงี้ยฮะ
แล้วก็ดูแลกันง่ายไม่มีอะไรก็
ก็ต้องรอต่อไป ครับแล้วก็ต้องพิสูจน์ตัวเองครับ
อืมก็ทำหน้าที่เป็นพี่คนโตไปก่อน ส่วนหน้าที่ลูกเขยเนี่ยเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งนะคะ